น้องลิซ่าซะหน่อยครับขวัญใจคนทั้งโลกทั้งประเทศเลยฮะ
หลังจากกลับมาไทยได้หลายวันล่าสุดได้ฉลองวันเกิดแล้ว ยี่สิบห้า ปี
น่ารักจริงหน้าเหมือนพี่ปุ้ยเลยนะไปดูบรรยากาศตอนฉลองหน่อยครับ
ไม่เหมือน

อันนี้ เออ วงทั้งตัวเลยฮะ
เดี๋ยวอะไรนะอะไรที่น้องลิซ่าเขาดีใจ
เค้กทั้งอะไรก็ไม่รู้ขนมเต็มไปหมดเลยนะเครื่องดื่มอะไรที่เพื่อนเขาเอามาฉลอง
ไม่แต่ไอ้ภาชนะที่ใส่มันคืออะไร?
อะไรนะ เตาหมูกระทะ อ๋อ เหมือนไอ้เตาหมู กระทะป่ะ เออ

แสดงว่าลิซ่าเขาชอบจริงนะ

เดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่งน่ารัก

เจ้าหญิงเอลซ่าหรือเปล่า เออคล้ายๆเอลซ่าเลยนะ โอ้แต่ข้างๆผมพี่ปุ้ยนี่เอลแซบนะฮะ คล้าย นี่
เฮ้ย พี่เบิร์ดยิ้มเลย แล้วก็เดี๋ยวพออ่านข่าวนี้จบบริ้งแฟนคลับน้องลิซ่ามาหน้าไทยรัฐเลยนะ
แปลว่า ไม่รู้ครับ ไม่ก็บอกว่าเขามีความสุขมากเธอมีความสุขมากที่ปีนี้ได้จัดงานวันเกิดพร้อมกับเพื่อนๆและครอบครัว
ครับ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันเกิดของหนูปีนี้เป็นอีกปีที่พิเศษครับ
หายากนะฮะหายากที่ภาพของน้องลิซ่าได้ฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆและครอบครัวปกติก็จะอยู่ที่เกาหลีใต้

ก็มาร่วมแสดงความยินดีเช่นกันครับ

เออเจนนี่ก็ลงรูปอวยพรวันเกิดนะฮะ
โอ้เจนนี่นี่ก็คนไทยหลายคนชอบ

คนนี้ก็อัปเดตเป็นรูปคุณลิซ่าเหมือนกัน

แต่ขวัญใจผมแม่ไม่มีให้ดูฮะ

เออผมชอบโรเซฮะ ค่ะ

แม้กระทั่งในหวยป๋อของจีนเนี่ย

ถือว่าน้องนี่เป็นคนไทยที่อายุยังน้อยนะคะ
ขอให้ดังกว่านี้ปังกว่านี้สวยกว่านี้

ทุกคนที่รักทุกคนที่รักทุกคนที่รัก

ผมเชื่อว่าน้องลิซ่าจะรับรู้ได้นะครับว่า คนบุรีรัมย์รักน้องลิซ่าแค่ไหน ก็จะขออวยพรให้น้องลิซ่า
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง

ยมชุมชนหน้าสถานีรถไฟด้วยนะคะ ในนามแชมป์ลูกชิ้นยืนกินค่ะ
นี่คือเหล่าพี่แม่ค้าลูกชิ้นยืนกิน
หลังสถานีรถไฟบุรีรำกว่าสิบเจ้านะครับ
รวมทั้งแฟนคลับนะฮะมาจากหลายจังหวัดเลย

หน้าเค้กก้อนใหญ่เลยนะหนักเจ็ดปอนด์เลยนะนะครับ
เพื่อฉลองและอวยพรวันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปี

หลังจากอวยพรกันเสร็จก็ตัดเค้กแจกให้แฟนคลับด้วย
แม่ค้าก็หลังจากนั้นไปประจำตามเตาไข่เตามันนะครับ
ทอดลูกชิ้นใส่ภาชนะแจกครับแจกนะฮะ
ไม่ได้ขายนะแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ในภาพจะเห็นว่ามีคนมายืนต่อคิวโอ้โหยาวเพียบเลยฮะ
ลูกชิ้นที่เอามาแจกฟรีฉลองวันเกิดน้องลิซ่าในโซนนี้
แจกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม
หมดเกลี้ยงสองชั่วโมงหมดไปในพริบตายังแต่ยังไม่หมด
เพราะว่าเจ๊พงลูกชิ้นยืนกินบุรีรำนะ
อยู่ด้านนอกนะแจกอีกกว่าสามร้อยกิโลกรัมครับ
รวมแล้วงานนี้เขาบอกว่าห้าร้อยกิโลกรัมต้องมี
จากการพูดคุยกับแฟนคลับที่มาจากหลายจังหวัดนะครับ
อย่างคุณชายาดาศรีสมพรอายุสามสิบเก้าปี
มาจากกาลสินนะเหมารถกันมาสองคันเลยครับ
คุณผู้ชมฮะมากันยี่สิบกว่าคนนะครับ
บอกต้องการมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ
แล้วก็ถือว่ามาเที่ยวบุรีรำซะด้วยเลยนะครับ
ขณะที่แม่ค้าลูกชิ้นยืนกินนะครับบอกลิซ่านะครับ
เป็นผู้มีพระคุณนะมีบุญคุณกับผู้พี่แม่ค้านะ
ที่ช่วยสร้างกระแสให้ลูกชิ้นยืนกิน
ตอนนั้นโอ้โหโควิดสิบเก้ากำลังมาหนักเลยนะฮะ
ลูกชิ้นขายไม่ได้พูดคำเดียวนะโอ้โหขายดิบขายดีนะครับ
ก็ขออวยพรให้น้องลิซ่านะครับมีความสุขสวยโด่งดังนะฮะ
เป็นดาวค้างฟ้าไปตลอดกาลเลยเขาว่างั้น